จากกรณีที่เราเล่าไปว่าต้องหาสาเหตุให้ได้ให้ชัดเจนแล้ว
ว่าพ่อแม่ลูกสามคนที่นั่งรถไปด้วยกัน
ขับรถกันไปจะไปเที่ยวบางแสน
อยู่ดีรู้สึกว่าเหมือนมีกลิ่นไหม้อะไรก็ไม่รู้อยู่ในรถ

จอดอยู่ทางด่วนบุรพาวิถี
หมดสติแบบน้ำลายฟูมปากตัวชักเกร็งแล้วก็ปัสสาวะราดด้วย
อย่างที่บอกว่าหนึ่งก็ต้องตรวจสอบว่ารถเนี่ยมีอะไรผิดพลาดบกพร่อง

สองเขาเอาเครื่องดื่มที่ดื่มกัน
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์วูบหมดสติไปตรวจ

มีการสรุปผลตรวจสอบแล้วค่ะ
เพราะว่ามีการเชิญผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
ทั้งสามคนที่อยู่ในรถนะคะ
ก็คือนายธนัยนันเชื้อถิรพงศ์คนนี้เป็นคนขับ
นางสาวจิตรารัฐนามจำปีคนนี้เป็นภรรยา
และลูกสาวที่นั่งมาด้วยคือเด็กหญิงอารีพัฒน์เชื้อธิรพงศ์นะคะ
รถคันนี้เป็นรถนิสสันอัลเมร่า
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนสพบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
เขาเชิญเจ้าหน้าที่สำนักงานวิศวกรรมเครื่องกลชำนาญการพิเศษสำนักงานวิศวกรรม
กรมการขนส่งทางบกมาตรวจสอบ
อันนี้เหตุการณ์ตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน วันนี้ สิบสาม พฤศจิกายน

เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้เอาเครื่องมือวัดค่าคาร์บอนมอนน็อกไซด
ไปตรวจวัดที่รอบรถด้านนอก
รถคันนี้ตกแต่งเสริมสเกิร์ตรถรอบคัน
ตรงนี้แหละค่ะอันตรายคุณผู้ชม ชุดสเกิร์ตหลัง บริเวณด้านล่างเนี่ยมันติดกับท่อไอเสีย
อ่า มันเป็นพื้นที่ที่ไม่มีทางให้ควันจากท่อไอเสียพ้นออกไปจากตัวรถได้อะค่ะ
ควันพอออกมาจากท่อไอเสียปุ๊บเนี่ยนะ ลอยเข้าจากรอยต่อที่มีการแต่งสเกิร์ตอะ
อืม ขอบยางที่ฝากระโปรงหลังรถเนี่ยทำให้ควันจากท่อไอเสียมันย้อนกลับเข้าไปในตัวรถ
เดี๋ยวต้องดูภาพตรงด้านหลังของรถเนี่ยจะชัดอ่าว่า มันจะมีสเกิร์ตแต่งออกมา อ่า
นี่นี่เดี๋ยวเขาจะวงกลมให้ดูนะคะ คือปกติปลายท่อไอเสียเนี่ยปลายปากท่อมันเนี่ย
มันจะต้องยื่นพ้นกันชนท้าย แต่พอแต่งสเกิร์ตเนี่ยมันปิดลงมา
มันมีช่องตรงนี้มันลงมาปิดท่อไอเสียแล้วควันจากท่อมันเลยย้อนกลับไป
มันมีร่องอยู่ด้วย ไอ้สเกิร์ตหรือชุดแต่งบางชุดเนี่ยเขาก็จะทำเว้าไว้ให้
แต่ว่าสเกิร์ตบางรุ่นเนี่ยเขาจะเอาให้ดูสวยงามใช่ไหม
ให้ดูแบบเท่มันก็จะปิดครอบคลุมหมดถ้าดูจากด้านหลังเข้าไปเนี่ย
มันก็จะเห็นเป็นแบบ มนต์ดำสวย เห็นแต่สเกิร์ต
ซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามันทำให้ถ้อยเสียที่ออกมาจากปลายท่อ
มันไม่ไปไหน มันย้อนกลับเข้าไปค่ะเพราะว่าสเกิร์ตมันปิดลงมา
แต่ว่ามันจะมีขอบยางด้วยที่ฝากระโปรงหลังรถน่ะ
มันก็ย้อนกลับเข้าไปตรงนั้นแล้วก็พอควันจากท่อไอเสียมาเยอะเยอะเยอะเยอะ
คาร์บอนมอนน็อกไซด์มันสะสมอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่านี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้คนในรถหมดสติ

ชุดแต่งรถสวยงามแบบนี้มันอาจจะเป็นภัยใกล้ตัวที่หลายคนมองข้าม
ครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลการตรวจพิสูจน์รถจากผู้เชี่ยวชาญ
อย่างเป็นทางการเพิ่มเติมสอบปากคำผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติม
ก็จะนำมาประกอบในสำนวนคดีนะคะแล้วก็สรุปสาเหตุของเหตุการณ์นี้
แต่ว่าทั้งสามคนตอนนี้เขาปลอดภัยแล้วนะคะ
อาการปลอดภัยแล้วหลังจากนั้นก็คงจะให้ข้อมูลอะไร
เพิ่มเติมได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ก็อาจารย์ออสที่มาคุยกับคุณจอมขวัญในรายการถามตรง
ก็บอกว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องไปดูด้วยว่า
คือนอกจากถ้อยเสียแล้วเนี่ยไอ้ตรงสเกิร์ตมันเป็นพลาสติก
ซึ่งในพลาสติกเนี่ยมันจะมีโพลิเมอร์
แล้วมันก็มีสารไซยานายที่มันอยู่ในโมเลกุลของไฟเบอร์
ถ้ามันโดนไอเสียที่มันร้อนมันก็จะผสม
ผสมกันแล้วมันก็มีกลิ่นลอยเข้ามาในตัวรถ
และสายนายก็อันตรายโอ้โหอันตรายหนักเลยอันนี้
เพราะว่าสายนายนี่แหละทำให้อาเจียนทำให้ปัสสาวะราดออกมา
อาจารย์บอกว่าคืออาการมันคล้ายกันกับเวลาสูดดมคาร์บอนมอนน็อกไซด์
สายนายกับคาร์บอนโมนอกไซด์มันคล้ายกันมาก
ก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่าตรงนี้มีส่วนด้วยไหม
แต่ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกท่านได้นะฮะใช่ค่ะ
คือแต่งชุดแต่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

บางทีเราไม่รู้นะก็เน้นความสวยงามอะไรแบบนี้

แล้วมันมีตัวดักไอเสียอะไรเพิ่มเติมด้วยบางคนชอบไปถอดออก

ดังนั้นถ้าเกิดได้กลิ่นอะไรแปลกในรถนะ
เปิดกระจกก่อนเลยให้มันระบายอากาศก่อนเลยเบื้องต้นนะคะ